เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
พี่ไทยเอกพันธ์นะคะเดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เนื่องจากว่าตัวพี่ไทยเนี่ยได้รับการประสานจากตำรวจ
ให้นำนักประดาน้ำมาช่วยลงค้นหาวัตถุพยานแต่ภายหลังถูกยกเลิกไป
เนื่องจากว่าเขาไปเปลี่ยนไปใช้เป็นตำรวจน้ำแทนนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้พี่ไทยนะคะก็ได้เล่าให้นักข่าวฟังด้วยว่า
ตัวเองเนี่ยไปบนเอาไว้ในวันที่ลงงมค้นหาแตงโม
เขาบอกว่าถ้าเจอแตงโมนะจะวิ่งร้อยรอบเลย
แต่ทางวัดแนะนำว่าให้เปลี่ยนไปทำบุญจะดีกว่า
ก็เลยทำบุญไปชุดใหญ่มันซะเลยรวมไปถึงตั้งใจนำเอาเสื้อผ้า
เครื่องกันหนาวต่างต่างมาทำบุญให้ด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ยังไงคะพอพี่ไทยฝันค่ะฝันถึงน้องแตงโม
น้องแตงโมมาบอกว่าหนาวมากเออ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ไทยกันหน่อยค่ะ
มาทำพิธี เอาเสื้อผ้ามาให้น้อง

อาหารหวานอาหารคาวมาให้น้อง
เพราะมีคนบอกว่าน้องหนาวมาก

ก็เลยเอาเสื้อผ้ากางเกงแจ็คเก็ต
แล้วก็ชุดผ้าห่มกันหนาวให้น้อง

วันนี้ก็ไปบอกเรื่องการวิ่งแก้บนร้อยรอบให้กับน้อง

เขาบอกว่า ถ้าวิ่งแล้วเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรกับน้องเลย
เขาก็เลยขึ้นบอกว่าให้ทำบุญให้น้องสิบโลง

แต่ ห้ามต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท
แล้วก็เขียนชื่อสร้าง สร้างฐานพระพิฆเนศให้น้องไปอีก สองพัน
คือทำให้น้องให้หมดเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ไทยพอจะทำเพื่อน้องได้นะคะ
ขณะที่นักแสดงตลกชื่อดังพี่ส้มเช้งสามช่า
ก็เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง
ที่ตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล

คือตัวพี่ส้มเช้งเองเนี่ยไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว

ทำบุญถวายพระป่าบังสุกุลเพื่ออุทิศให้กับแตงโมนิดา
ซึ่งตัวพี่ส้มเช้งเองก็ได้โพสต์ภาพ
บอกว่าขอบุญกุศลในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ถึงน้องด้วยเถิดสาธุ
นี่คือสิ่งที่พี่ส้มเช้งได้โพสต์เอาไว้นะคะ
ก็เป็นสิ่งดีที่คนในวงการบันเทิงพอจะทำได้
เพราะว่าหลายคนนะอย่างที่บอกไปว่า
คิดถึงจริงหลายคนก็รู้สึกเสียดายจริงที่
ได้มาเห็นภาพดีสิ่งดีที่แตงโมทำ

อย่างเมื่อวานนะคะพี่กับฮีโปก็คือไปแก้บนเหมือนกัน

แล้วก็เอาผลไม้เก้าอย่างนะคะจุดทูปสิบหกดอกไปไหว้เช่นเดียวกัน
เป็นเรื่องของความเชื่อทั้งหมดนะคุณผู้ชม
แล้วก็เชื่อเช่นเดียวกันนะคะว่าแม้แตงโมนิดาจะจากเราไปแล้วนะคะ

แต่ใครต่อท้ายหลายคนเนี่ยนึกถึงความน่ารักของเธอ